กลับมาในช่วงนี้นะครับก่อนจะไปคุยกันกับคุณวรปัตร
ถามทั้งสองท่านก่อนชอบดูดวงไหม ชอบ
สาวเนี่ยคุณไม่ต้องถามเลยเป็นชีวิตจิตใจ

ถ้าเกิดว่าเราจะไม่คุยกันเรื่องของ ฟอร์มนักเตะ
การวางแผนกลยุทธ์การเล่นนะครับของทีมชาติไทย

คว้าชัยที่จะเจอกับอินโดนีเซียในบ้านเรา
ที่เขาจะมาเยือนในบ้านเราบ้างในที่ราชมังคลาเนี่ยเป็นยังไง

คือแค่วิเคราะห์ว่าใครจะชนะพวกนี้ผมยังลำบากใจนะ

ในช่วงรายงานพิเศษที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็ดูในช่วงก่อนเกมแรกไปแล้ว

เพราะว่าดวงของพี่ซิโก้เนี่ยดวงดีอยู่
แต่ว่าดวงของธีรสินซึ่งเคยเป็นดาวสันโว

จะไม่ได้แชมป์สองครั้งก่อน
เขาบอกว่าดวงของเทียรสินก็ไม่ได้แย่นะ

เหนื่อยเหนื่อยอาจารย์มาที่นี่ดิอย่างนั้น

ปัจจัยหลักที่วิเคราะห์แล้วนะครับเหมือนกับดูเรื่องของเลิกยามด้วย
ในเรื่องของสถานที่แข่งขันกลับมาเล่นบ้านเราเนี่ยวันพรุ่งนี้นะ
ทุ่มเขาบอกว่า อาจจะลุ้นระทึกแต่เชื่อมั่นว่าไทยจะเป็นแชมป์

ว่ามีโอกาสหรือเปล่าเดี๋ยวฟังสัมภาษณ์พี่ซิโก้ไปพร้อมกันเลยนะครับ
ว่าพี่ซิโก้พูดถึงเกมวันพรุ่งนี้อย่างไรครับ
อินโดนีเซียเองเนี่ยก็คงอยากได้ถ้วยนะ แต่บังเอิญไม่เคยได้

พรุ่งนี้ก็จะได้รู้ว่าใครจะได้ถ้วยรางวัล
ราชมังคลาเนี่ยนะฮะ เป็นนรกสำหรับทีมเยือนอยู่แล้ว นะครับ
พรุ่งนี้ทุกคนเนี่ยเขาเตรียมความพร้อม
ไม่ใช่แค่พรุ่งนี้นะ
เตรียมตัวมาตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงแล้วนะครับ
ฉะนั้นน้องทุกคน เขามีความมุ่งมั่น

อยู่แล้วว่า เราต้องการ มอบถ้วยนี้นะครับให้กับแฟนบอลชาวไทย

แต่ว่าก็เชื่อว่ายังไงธนบุญก็ต้องลงเล่นพรุ่งนี้นะครับ
ผมมีความเชื่อแบบนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันดูนะครับ
ส่วนอันเฟรีเดลครับไปดูกันหน่อยผู้สอนของอินโดนีเซีย
เขาก็บอกว่าเกมพรุ่งนี้ก็ยังเป็นงานยากอยู่แม้ว่าจะ
ชนะมาก่อน สองหนึ่ง ก็มีมีสกอร์รวมที่นำอยู่ลูกเดียวแล้วก็ไม่มีกฎประตูทีมเยือนต้องมาลุ้นเกมพรุ่งนี้
ยอมรับว่าพักสามวันค่อนข้างน้อยอยากจะแนะนำฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยว่าให้เพิ่มระยะห่างของเกมนัดแรกกับนัดที่สองด้วยนะครับ
จากนั้นช่วงเย็นทีมไทยลงฝึกซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถานแน่นอน
สุดท้ายไม่มีเรื่องอื่นนอกจากการทวนแท็กติกหนึ่งชั่วโมงเต็มครับเต็มอิ่ม
ติวเข้มกันทุกตำแหน่งเช่นเดียวกับอินโดนีเซียนะครับ
ก็ลงฝึกซ้อมในเวลาหกโมงเย็น โดยในเกมวันพรุ่งนี้อินโดแน่นอน
เขาบอกแล้วไม่มีทางอันดิกเวอร์มันสยานะครับ
กองกลางตัวเก่งที่บาดเจ็บต้องพัก สามถึงหก เดือน
ดูควันหลงในเรื่องของแฟนบอลกันหน่อยครับ
แฟนบอลอินโดนีเซียที่อาจจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสม
เรื่องนี้ตัวแทนแฟนบอลไทยก็บอกว่าจริงแล้ว

ส่วนการยิงเลเซอร์ก็เป็นเพียงแค่แฟนบอลเฉพาะกลุ่ม
ที่อาจจะไม่ได้มีวัฒนธรรมที่ดีมากนักนะครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มน้อยที่ไม่อยากจะนำมาทำลายมิตรภาพในการเชียร์ของทั้งสองชาติ
ก็เชื่อว่าแฟนบอลไทยนั้นจะทำหน้าที่กองเชียร์ที่ดีในฐานะเจ้าภาพวันพรุ่งนี้ครับ
เกมแรกก็มีการทำผ้าพันคอที่มีทงชาติไทยกับทงชาติอินโดนีเซีย
พร้อมกับคำว่าเฟรนนะครับก็คือเพื่อนอยู่ตรงกลาง
เพื่อแสดงความห่วงใหญ่ต่อสถานการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดอาเจด้วย
ดังนั้นครับมิตรภาพของสองชาตินี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ

ย้ำอีกครั้ง นัดชิงดำนะครับรอบชิงชนะเลิศนัดที่สอง
ราชมังคลากีฬาสถานนะครับเวลาหนึ่งทุ่มไทยต้องชนะ
ถ้าอยากอุ่นใจก็คือชนะสองลูกนะครับ

แต่ถ้าเกิดว่าชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ทำได้แต่ต้องชนะได้แค่สกอร์โจทย์นี้โจทย์เดียวนะครับ
ถ้าชนะลูกเดียวเพราะถ้าเกิดว่าจะชนะลูกเดียวด้วยสกอร์อื่นนี่ลำบากครับ
ถ้าชนะ สองหนึ่ง ก็ต้องต่อเวลาถ้าเกิดว่าชนะมากกว่านั้นนะครับ
อเวโกของทางอินโดนีเซียก็จะดีกว่า
ดังนั้นโจทย์เดียวครับสองประตูดีกว่านะครับ

ก็ช่วยส่งแรงใจเชียร์ให้ยิงได้มากกว่านั้น
เพื่อให้จบในเก้าสิบนาทีไม่ยืดเยื้อนะครับ